นี่ได้เตรียมพร้อมในการรับมือกับมวลชนที่เขาจะนัดไปชุมนุม ไว้ยังไงบ้างคะนอกจากที่ทางตำรวจ

เป็นเรื่องของ ศาลก็เป็นเรื่องของกระบวนการศาล
เพราะว่าเรา ทราบครับ
ก็ทุกอย่างก็อยู่ที่ศาลนะนะ
ในเรื่องของการชุมนุมเราก็ทางตำรวจเข้าดูแล
อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามีการเข้าไปจัดกำลังตำรวจรอบนอกอย่างเงี้ยอาจจะทำให้ประชาชนเขาคิดว่า มันทำให้การเดินทางรอบนอกมันลำบากไปไหมอย่างเงี้ยจะมีการปรับไหมคะเพื่อที่จะ ลดกระทบกับประชาชนแล้วมันจะอาจจะเป็น feedback กลับมาที่
ฝั่งรัฐบาล ประชาชนเขาก็
รู้อยู่แล้วนะ เรื่องของสารที่

เรื่องของ พื้นที่

เฮ้ยยืนก่อน นะ

แต่ว่าคือที่ผ่านมาในภาพของการการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ไปเนี่ย
มันก็จะเป็นการทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมเขาเกิดการ
ที่ก็ไม่ไปอยู่ในเรื่องของศาลอยู่แล้ว

สินอะไรเป็นยังไงหรือว่าไม่ได้กังวลใน ในเรื่องของ

หรือว่าเขามองว่าเป็นเกมอะไรไหมคะที่เขาลาออกหรือว่าเรื่องภายในพรรคเขา

ท่านท่านรองคะเท่าที่ประเมินเนี่ยไอแนวทางคำวินิจฉัยไว้เนี่ย
คือมันจะออกมาในทางที่ดีใช่ไหมคะท่านรอง